มาดูข่าวนี้กันดีกว่านะคะสำหรับนักแสดงตลกที่หลายคนคิดถึงค่ะ
สำหรับอายาวยาวยาว อะไรคะ อายาวยุธยา

คุณผู้ชมคือไม่เจอหน้าแกนานนะคะ
ล่าสุดนะคะน้องนัทนะนัทนะบันเทิงไทยรัฐ นัทนะ

แต่ละอาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนเสื้อไม่เหมือนกันสักอาทิตย์
ชื่อน้องนัทนะเพราะว่าไปนัดอายาวมาไง
เออคุณผู้ชมเจอเนี่ยอายาวอายุเท่าไหร่รู้มั้ย

คือตัวจริงคือยังหล่ออยู่เลยคุณผู้ชมงงมากอะค่ะ
น้าก็บอกว่าโหอาก็ยังแข็งแรงสิเตะปิ๊บดังทุกวัน

อันนี้ขอแซวนิดนึงเพราะว่าแกใส่เสื้อบอลเห็นไหม
แกไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนตลอดเลยนะคะ

เดตด้วยนะคะว่าช่วงนี้เงียบหายไปจากวงการบันเทิงนะคะ

ยาบอกว่าก็ไม่หรอกนะหลายคนจะแบบว่าเมาส์มอย
พอหายหน้าหายตาไปอ้าวตกอับหรือเปล่า
ตอนนี้มีความสุขตามวัยนี่ตอนหนุ่มนี่แกดังมากนะเห็นหน้าแกร้องอ๋อเลยอะ
นะคะคือแกบอกว่าตอนนี้ใครให้ไปช่วยงานไหนแกก็ไป
และที่สุขใจมากสุดก็คือการได้ช่วยเหลือพี่น้องศิลปินที่เดือดร้อน

คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าน้ายาวเนี่ยเป็นคนที่ปิดทองหลังพระ

ยาวบอกว่าอายังทำได้อยู่
ขอทำงานแบบเง่าเง่าเง่า

ยาวอายุทยาหน่อยจ้า

ครับลูกผมจบปริญญาโทจากอเมริกาสองคนครับ แล้วก็ตอนนี้ลูก

ก็ไปจะไปเที่ยวไหนก็ไปถ้ารู้ว่ามีคนเสียชีวิตเนี่ยถ้าเป็นลูกทุ่งจะเป็นตลกเนี่ย
ผมต้องไปก่อน ไปดูว่าเขาแข็งแรงไหมเขามีโรงใส่ไหมจัดการงานศพได้ไหม
มีคนใจบุญเยอะครับที่บอกว่าถ้าผมบอกว่า ศพนี้ไม่มีสตางค์ผมได้เงินสองหมื่นแน่นอน
เขาโอนมาทันทีซื้อโรงซื้ออะไรเรียบร้อยเพราะว่าเขารู้ว่าผมไปแล้วทำจริง

นะครับยังพรุ่งนี้ก็ยังไม่เตะบอล
เห็นไหมคุณนัทนะเขาบอกโอ้เจ็ดสิบ

เจ็ดสิบยาวเจ็ดศูนย์ เห็นตัวเลขไม่ได้แล้วจดทุกอย่าง
โฟกัสเรื่องออกกำลังกายเรื่องบอลดีกว่า
นะคะ เจ็ดสิบแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่
คุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้ตกอับนะจ๊ะอย่าไปเมาส์กันไปนะ